ท่านผู้ชมครับดูเรื่องราวที่สืบเนื่องมาจากกรณีที่หมอปลาเนี่ยไปกับทีมงานนะครับ
แล้วก็ไปที่สำนักสงฆ์ดงสว่างธรรม ที่หลวงปู่แสงท่านจำวัดอยู่ที่นั่น ค่ะ
คือเมื่อวานนี้หลวงปู่แสงท่านบอกกับลูกศิษย์บอกว่าท่านให้อภัยหมดเลย
อ่าไม่ติดใจเอาเรื่องเอาราวอะไรทั้งสิ้นนะครับทุกผู้ชมครับ
ไปยื่นหนังสือถึงผู้ราชการจังหวัดเพื่อให้เอาผิดกับหมอปลา นี่ ค่ะ
นะฮะ ทางหมอปลาที่วันนั้นไปที่สำนักสงฆ์ดงสว่างธรรมตะบน โคกนาโกนะครับ
ที่อำเภอป่าติ้วจังหวัดยะโสธรนะครับ นี่คือวันที่เกิดเหตุนะครับ
ผู้ชมครับ แล้วมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่เหมาะสมตามมานะครับอย่างที่เราตามข่าวกันมาตลอด
ล่าสุดพันธาเอกอนุสิตบัวทุ่งในอำเภอป่าติ้วจังหวัดยะโสธรนะครับ
ได้ออกหนังสือแถลงการขอเข้ามาหลวงปู่แสง ที่ไม่สามารถปกป้อง
เกียรติของหลวงปู่ในวันเกิดเหตุได้ทั้งทั้งที่สำนักสงฆ์ดงสว่าง
ทำอยู่ในความรับผิดชอบของนายอำเภอป่าติ้ว โดยได้ออกแถลง
การบอกว่าขอยอมรับผิดและจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
อีกขณะที่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาชาวยะโสธรส่วนหนึ่งนะครับได้รวม
ตัวกันเดินทางไปแจ้งความกับหมอปลาแล้วก็พวกที่สพป่าติ้ว
ในข้อหาสร้างหลักฐานเท็จเพื่อให้บุคคลอื่นรับโทษทางอาญาและ
ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ด้วย ขณะเดียวกันสมาคมชมรม
ชาวพุทธยะโสธร ได้ไปยื่นหนังสือต่อนายชลธีนันตรงผู้ราชการ
จังหวัดยะโสธรเรื่องการมาลบหลู่หลวงปู่แสงทำลายจิตใจความ
รู้สึกของศิษยานุสิตชาวยะโสธร โดยมีการแต่งตั้งทนาย
เพื่อดำเนินคดีกับหมอปลาและพวก โดยยืนยันว่าแม่หลวง
ปู่จะไม่เอาเรื่อง แต่ในฐานะลูกศิษย์จะดำเนินคดีให้ถึง
ที่สุดเพราะการกระทำของหมอปลากับพวกถือว่าทำร้ายและ
ทำลายความรู้สึกของชาวพุทธครับ ค่ะทีนี้ค่ะมันมีประเด็น
เรื่องของข้อกฎหมายด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะว่าการกระทำของ
หมอปลาและคณะเนี่ยจะสามารถเอาผิดตามกฎหมายได้ แล้วครับ
ถือว่าเป็นความผิดอาญาแผ่นดินที่ยอมความไม่ได้ด้วยซ้ำ
ดรธนกฤษวรธนัชชากูลอัยการประจำอัยการจังหวัดประจำ
สำนักงานอายการสูงสุดปฏิบัติราชการในหน้าที่ผู้มนุยการ
สำนักงานประสานงานกระบวนการยุติธรรมนะคะสำนักงานอัยการสูง

คือโพสต์เอาไว้ว่ากรณีหมอปลาและคณะอะค่ะ

มีความผิดฐานใส่ความคณะสงฆ์

หรือทั้งจำทั้งปรับตามพรบคณะสงฆ์

เป็นความผิดอาญาแผ่นดิน

ไม่ต้องมีผู้เสียหายก็ได้นะคะ
คือมันมีประเด็นเรื่องของการ
นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์

ทางด้านศาสนาเนื่องจากศาสนาพุทธ
เป็นศาสนาหลักของประเทศไทย
ถือเป็นการสร้างความเสียหาย
และความมั่นคงในพระพุทธศาสนา

ด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สิบสี่ วงเล็บสอง

ส่วนประการที่น่าจะเกิดความเสียหาย
ต่อการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของประเทศ
เป็นความผิดที่ยอมความไม่ได้เหมือนกัน
จะแตกต่างจากความผิดตามมาตรา สิบสี่ วงเล็บ
ซึ่งเป็นความผิดฐานนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์

ดังนั้นหมอปลาถือว่า
มีความผิดเป็นความผิดอาญา
แผ่นดินยอมความไม่ได้สองประเด็นนะคะ

ตำรวจดำเนินการได้เลยนะคะ

เมื่อวานนี้ลูกศิษย์และหลาน

ก็ได้ถามท่านถึงเรื่องของการให้อภัยค่ะ
ท่านก็พูดเอาไว้ว่าท่านให้อภัยนะคะ
ไม่เอาเรื่องเอาราวไม่เอาความ
ไม่เอาเรื่องเอาราวใครเลยขอให้อภัยต่อกันนะคะ
อนุญาตให้คุณผู้ชมได้ฟังเสียงหลวงปู่แสงนะคะ

ให้ได้ น่ากลัว
หน้าสายมือเอง เจ้า

ในแง่ของการ ฟ้องร้องหรือว่าเอาผิดตรงนี้เนี่ยก็ต้องแล้วแต่ทาง สิทธิ์ที่จะดำเนินการแบบไหนอย่างไร
ก็มีบางส่วนที่ไปฟ้องดำเนินคดีบ้างแล้วนะครับท่านผู้ชมครับทีนี้ส่วนหนึ่งที่มีการพูดถึงกันเยอะ
ก็คือถ้าไม่นับเรื่องของหมอปลาหรือว่าทีมหมอปลาอะไรที่เข้าไปตรงนั้นนะนะเรื่องคลิปเคลิบอะไรที่ว่ามีการเข้าไปแอบถงแอบถ่ายอะไรก็แล้วแต่ตรงนั้นน่ะ
มีการคุยกันเยอะเรื่องแล้วพระผู้ดูแลหลวงปู่แสง หรือว่าลูกศิษย์ใกล้ชิดก็แล้วแต่โดยเฉพาะพระอุปถากพระผู้ดูแลเนี่ย ค่ะ
โดยเฉพาะวันแรกๆที่สำนักสงฆ์ที่ยโสธร ที่ได้เห็นคลิปกันว่าเอ๊ะความจริงแล้วกฎของทางสำนักสงฆ์ก็บอกเอาไว้อย่างข้อสองบอกห้ามสตรีเนี่ย
เข้าใกล้หลวงปู่เลยเอ๊ะทำไมถึงอนุญาตเรียกคนนู้นคนนี้ขึ้นไปหาหลวงปู่ท่าน
บางทีท่านก็อายุเกือบร้อยปีแล้วท่านก็อาจจะไม่รู้ตัวว่าเออท่านได้ไปแตะเนื้อต้องตัวผู้หญิงผู้ชายเด็กผู้ใหญ่อะไรยังไง
จะต้องมีการเปลี่ยนไหมเปลี่ยนพระอุปถากพระผู้ดูแลหลวงปู่ไหม
เมื่อวานนี้เนี่ย พระอุปถากที่ดูแลหลวงปู่เนี่ย ได้ออกมา พูด ออกมาให้สัมภาษณ์แล้ว บอกว่าขอลาออก
ขอลาออกจากการดูแลหลวงปู่นะฮะหลังจากถูกตำหนิโดยเฉพาะเรื่องการให้ศรีกาเนี่ยเข้าไปใกล้หลวงปู่
ขอยุติบทบาทในการเป็นพระอุปถาคที่ดูแลหลวงปู่แสง
วันนี้นะครับทุกผู้ชมครับความคืบหน้าเรื่องการตั้งพระผู้ดูแลหลวงปู่แสงเนี่ยนะครับ
นายเฉลิมชัยจันทโคตรเป็นตัวแทนลูกศิษย์หลวงปู่แสง เปิดเผยว่าตอนนี้ทาง ลูกศิษย์แล้วก็พระที่ดูแลหลวงปู่แสงเนี่ย ได้ตกลงร่วมกันแล้วว่าจะจัดเปลี่ยนชุดพระอุปถาก ชุดใหม่ ตั้งแต่อดีตมานะครับ ตั้งแต่องค์หลวงตามประวัติที่ผม ไม่มีเงิน
จากนี้ไปจะมีแปดรูป เพื่อให้ช่วยกันทำหน้าที่ดูแลหลวงปู่แสง แล้วแปดรูปนี้จะแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจน
อย่างเช่น ดูแลเรื่องของภัตตาหารดูแลเรื่องการส่งน้ำ ดูแลเรื่องยา เรื่องยานี่ก็สำคัญมาก ตกลงกันแล้วคุยกันแล้วว่าจากนี้ไปนะต้องดูแลให้แบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย ค่ะ
ยาเนี่ยต้องเอายาจากหมอที่ดูแลรักษาอาการอาพาธของหลวงปู่เท่านั้นที่จะเอาไปถวายให้หลวงปู่ฉัน เพราะหลวงปู่เนี่ยวันนั้นหมอแถลงบอกว่าท่านมีอาการอาพาธอยู่รวมๆประมาณสิบโรค แล้วไม่ให้เอายาจากลูกศิษย์ที่ไหนทั้งสิ้นเอามาถวายให้หลวงปู่ฉัน ต้องจาอืม ค่ะ กหมอเท่านั้น เพื่อป้องกันไม่ให้มีปัญหาอะไรต่างๆเกิดขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพร่างกาย พระอุปถากสองรูปที่เมื่อวานนี้บอกขอลาออกละนะหลัง
จากถูกตำหนิติติงว่าดูแลหลวงปู่ไม่ดีแต่ว่าหลวงปู่แสงท่านมีเมตตาท่านบอกยังอยากให้เขาดูแลอยู่นะ เพราะฉะนั้นอ่านเมื่อวานนี่ที่พระอุปถากที่ดูแลอยู่เดิมเนี่ย ที่สำนักสงฆ์ที่ยโสธรเนี่ยเขาแถลงเลยเขาบอกว่าท่านแถลงท่านบอกว่า ท่านขอลาออกไม่ดูแล แต่หลวงปู่แสงท่านบอกว่าให้เขามาดูแลต่อ เอืม ค่ะ ค่ะ พราะฉะนั้นทั้งสองรูปก็จะยังอยู่แต่จะ

เราจะไม่จะไม่ละหลวมทีนี้จะไม่ละหลวมนะครับจะไม่ละหลวม
เราจะทำให้สังคมเราจะทำให้ลูกศิษย์องค์หลวงปู่นะครับ
สบายใจที่สุดนะครับแล้วก็ให้องค์หลวงปู่ได้ดูได้รับการดูแลอย่างดีที่สุดนะครับ
ทีนี้ เรื่องเงินหรือว่าบัญชีของหลวงปู่แสง

เมื่อวานนี้มีการแถลงแล้วนะฮะ
เมื่อวันก่อนแถลงเรื่องคณะแพทย์แถลงเรื่องอาการอาภาษณ์
เมื่อวานเขาแถลงกันเรื่องของเงินเรื่องบัญชีต่าง

ไม่มีใครมาหาประโยชน์อะไรจากหลวงปู่แสงเมื่อวานทนายอนัญชัยก็ไปนะฮะ แต่ประเด็นที่ว่าจะมีลูกศิษย์คนใกล้ชิดหรือว่าใครก็แล้วแต่ มาหาประโยชน์จากหลวงปู่แสงหรือเปล่าอย่างเช่น นิมนต์ท่านมา
รับญาติโยมรับกิจนิมนต์จากญาติโยมให้พรญาติโยมหรือ เหรียญจากหลวงปู่ อ่าเห็นบอกตอนนี้โอ้โห ในตลาดพระนี่โอ้โหราคาแบบพุ่งเลย อืม

เรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับทางลูกศิษย์ของหลวงปู่แสงยืนยันนะครับว่า
เหรียญของหลวงปู่แสงไม่มีการทำขึ้นมาเพื่อหารายได้
เหรียญที่รับจากมือหลวงปู่แสงทุกเหรียญไม่มีการเรียกเก็บเงินอะไรทั้งสิ้น
แม้แต่บาทเดียว ทุกเหรียญเนี่ยหลวงปู่ท่านให้ญาติโยมนะให้ลูกศิษย์
ให้แบบไม่ได้คิดอะไรเลยนะครับไม่มีการคิดเงินอะไรทั้งสิ้น

เรื่องนี้ยืนยันได้เลยนะครับไม่มีการจำหน่ายจากองค์หลวงปู่แน่นอน
จากทางวัดแน่นอนนะครับ หลวงปู่สร้างวัดมาไม่ต่ำกว่าสิบวัด
ไม่มีตู้สำหรับ เช่าบูชาเหรียญนั้นเหรียญนี้ไม่มีนะครับ ไม่มี
หลวงปู่จะเป็นแบบนี้ให้ฟรีทุกทุกนะครับให้ฟรีทุก ทุกท่านที่มาทุกคนที่มาลูกศิษย์ลูกหาที่มานะครับ
อย่างผมเองนะครับครั้งหนึ่งนะครับครั้งแรกที่ผมไปกราบหลวงปู่ที่มหาชนะชัยนะครับ
ผู้ใหญ่เด็กอุ้มไป ได้เหมือนกันหมดทุกคนครับ ท่านเมตตาท่านเมตตา
เพราะฉะนั้นทางลูกศิษย์ก็เลยฝากแจ้งญาติโยมหรือประชาชนเอาไว้
เผื่อใครจะไปแอบอ้างว่าโอ้โหนี่เป็นเหรียญจากหลวงปู่แสงทำรุ่นนั้นรุ่นนี้
คิดเท่านั้นเท่านี้จะจองจะบูชาอะไรยืนยันว่าจากมือหลวงปู่แสงท่านเนี่ย
ไม่มีการคิดเงิน ใช่ค่ะแล้วก็ทางวัดทางลูกศิษย์ลูกหาบอกว่า
เรื่องของการจัดระเบียบอะค่ะ พี่อุ๋ยค่ะ ใครจะเข้าไปกราบหลวงปู่แสงเนี่ย ครับอืม
จะต้องปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัดมีกฎห้าข้อต้องปฏิบัติตามนี้นะคะ
เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกันหน่อยที่วัดป่าอรัญญาวิเวกนะคะ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจริงนะคะครับผู้สื่อข่าวบอกว่าตั้งแต่เช้า
ลูกศิษย์ลูกหาก็ทยอยเดินทางไปที่วัดเพื่อไปกราบหลวงปู่แสงนะคะ
วันนี้ทางวัดเปิดให้เข้าไปกราบหลวงปู่เป็นวันแรกครับทางเจ้าหน้าที่
ไม่อนุญาตให้ขับรถเข้าไป ให้จอดรถไว้ด้านหน้าวัด แล้วก็เดินเข้าไป
ต่อแถวลงทะเบียนวัดอุณหภูมิแล้วก็เข้าไปที่กุฏิหลวงปู่
ต่อแถวกันนะคะเพื่อเข้ากราบหลวงปู่ค่ะแล้วก็ต้องปฏิบัติตามข้อกำหนด
ของทางคณะกรรมการวัดอย่างเคร่งครัดด้วยค่ะมีกฎห้าข้อนะคะเดี๋ยวลองดูนะคะ
จะต้องปฏิบัติตามนี้ค่ะ ข้อแรกค่ะเข้ากราบหลวงปู่ได้ตามเวลา สิบสามนาฬิกา
ถึงสิบห้านาฬิกานะคะ ข้อสองค่ะสตรีเพศห้ามเข้าใกล้หลวงปู่โดยเด็ดขาด
เข้ากราบให้ห่างห้าเมตร ถึงแม้หลวงปู่จะเรียกหรือกวักให้เข้าไปรับของ
ก็ให้ผู้ชายเข้ารับแทนเท่านั้นค่ะ ข้อสามค่ะการบันทึกภาพให้บันทึกภาพระยะห่างห้าเมตร ครับ
กฎข้อที่สี่ พึงเข้ากราบด้วยความเคารพสำรวมด้วยนะคะ
ข้อห้าค่ะถ้าฝ่าฝืน
ทางคณะสิทธิ์จะดำเนินคดีตามกฎหมาย
ทีมข่าวของเราได้คุยกับลูกศิษย์ที่ตั้งใจไปกราบหลวงปู่แสงค่ะ
เขาบอกเลยว่าขับรถมาจากกรุงเทพเลยนะคะ
เพราะว่าศรัทธาในหลวงปู่มากลองไปฟังเสียงดูค่ะ
ครับก็เดินทางมาจากกรุงเทพครับ
ก็ขับรถมาแปดชั่วโมงมากราบหลวงปู่
เพราะว่าศรัทธาหลวงปู่มากครับ
ก็อยากจะมาให้กำลังใจครูบาอาจารย์ครับ
แล้วเมื่อกี้เห็นเข้าไปกราบท่านเป็นการพูดคุยอะไรกันไหม
ก็ไม่ค่อยได้พูดคุยอะไรมากก็ไปกราบท่าน
ไม่ค่อยได้สอบถามอะไรเพราะว่าเกรงใจด้วยท่านอายุเยอะ
ก็ไม่รู้จะถามอะไรนะ
หลวงปู่ก็ถามว่าเดินทางมาจากไหนก็บอกมาจากกรุงเทพครับ

นี่ได้ของของดีอะไรหลวงปู่ ก็ก็ได้ล็อกเก็ตมา
ท่านผู้ชมครับทีนี้เนี่ย
มีทางลูกศิษย์ยืนยันว่าเหรียญหลวงปู่แสงเนี่ย
ท่านให้ญาติโยมแบบให้แบบไม่ได้มีการคิด
งงคิดเงินปัจจงปัจจัยในการผลิตเหรียญอะไรไม่มีนะฮะ
แต่ตอนนี้นะครับด้วยความศรัทธาในหลวงปู่แสงนะฮะ
ผู้คนตามหาเหรียญหลวงปู่แสงกันทุกรุ่นเลยนะครับ
ที่เราไปสำรวจตลาดพระมานะครับ
รุ่นที่ได้รับความนิยมมากที่สุดเป็นเหรียญรุ่นเจริญศุกร์หันข้าง
สร้างในโอกาสครบรอบเจ็ดสิบสองปีหลวงปู่แสงนี่เหรียญรุ่นนี้ นี่นะฮะ ค่ะ
แล้วก็เหรียญใบโพปีสามเก้า รวมทั้งรูปหล่อล่ำซำนะฮะ
วัตถุมงคลของหลวงปู่แสงเนี่ยเชื่อว่ามีพุทธคุณด้านแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็ค้าขายนะครับ
โดยเฉพาะเหรียญรุ่นปีหกห้าเป็นเหรียญที่วันนั้นหลวงปู่โยนให้นักข่าว
เป็นรุ่นที่กำลังฮือฮาหาบูชากันมาก
ซึ่งปกติหลวงปู่ท่านไม่เคยสร้างให้บูชานะครับ
แต่สร้างเพื่อแจกญาติโยมอย่างเดียวเท่านั้น
ปกติเวลาท่านมีญาติโยมมามากราบมาไหว้เนี่ย
ลูกองลูกอมอะไรเนี่ยท่านก็จะโยนอย่างนี้

หาว่าท่านเนี่ยไม่พอใจอะไรนักข่าวหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะ
ปกติท่านจะมอบให้อย่างนี้ก็มี
ในตอนมอบให้กับญาติโยมที่มากราบแบบนี้ก็มีนะฮะ
รุ่นหกห้ารุ่นปีหกห้านะครับ
ส่วนรุ่นอื่นเนี่ยส่วนใหญ่ลูกศิษย์จะสร้าง
แล้วให้หลวงปู่ท่าน มามาเสกมาเป่าก่อนนำไปบูชากันเอง
อันนี้ก็มีทุกรุ่นเนี่ยตอนนี้ราคาบอกว่า
ขยับขึ้นเท่าตัวนะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยไปแหล่งเช่าบูชาพระเครื่องนะครับ
หน้าวัดทรงศิลาอารามหลวง
ได้คุยกับผู้ที่คลุกคลีในวงการวัตถุมงคลบอกว่า
ก่อนที่หมอปลาจะมาเนี่ยนะ
ไม่ค่อยมีวางให้บูชานะฮะเหรียญหลวงปู่แสง
แต่ตอนนี้เหรียญหลวงปู่แสงคนถามหากันเยอะโดยเฉพาะรุ่นเจริญสุขหันข้าง
นี่อย่างคนที่เราไปคุยด้วยเนี่ยนะเขาบอกว่า
เขาได้มาตอนนี้สิบเหรียญนะ
มีคนที่ช่วยงานปลุกเสกเหรียญหลวงปู่แสงเอามามอบให้เขา
แล้วก็ให้เอามาส่งต่อให้กับผู้ที่ต้องการเอาไปบูชาผู้ที่ศรัทธา
เขาจะให้เช่าเนี่ยเหรียญละหนึ่งพันบาท
ใครอยากได้บูชาเนี่ยเหรียญละหนึ่งพันบาทแต่ตอนนี้แทบหาไม่ได้แล้ว

แผงใหญ่ที่ชัยภูมินะฮะเราไปคุยที่
โดยเฉพาะรุ่นปีหกห้าที่โยนให้นักข่าวในวันนั้น
แล้วรุ่นอื่นมีไหมรุ่นอื่น
นะแต่ว่าเราไม่มีของให้เขา